ทานกันต่อแต่ทีนี้พาไปทานกุ้งกันบ้าง

เป็นกุ้งกล้ามแดงน้ำจืด

เลี้ยงแต่ว่าเขาบอกว่านอกจากสีสัน
เขาก็จะมีสีแดงแต่ว่ารับประทานได้ด้วย
ก็คือการเลี้ยงกุ้งกล้ามแดงน้ำจืดนี่แหละ
เขาบอกว่ามีรายได้เดือนละกว่าหมื่นบาทเลยนะ
หนุ่มสถาปนิกนายนี้ชื่อว่าคุณพันธศักดิ์คาตะแคะ ตาคะเล
อยู่ที่บ้านบ่อน้ำเย็นตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
มีอาชีพเป็นผู้ช่วยช่างเขียนแบบค่ะของเทศบาลตำบลป่าแดด
ใช้พื้นที่ใต้ถุนบ้านของตัวเองนี่แหละ
เพราะเลี้ยงกุ้งกล้ามแดงหรือว่ากุ้งเครฟิชนะคะ
โดยซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาเพาะเลี้ยงในถังพลาสติก
แล้วก็บ่อซีเมนใช้เวลาประมาณสามเดือนเท่านั้น
เขาบอกเลี้ยงง่ายก็สามารถขายลูกกุ้งได้
ส่วนราคาขึ้นอยู่กับขนาดค่ะ
ตัวละเจ็ดบาทก็มีสิบห้าบาทก็มี
ส่วนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่มีอายุเกินหกเดือนไปแล้ว
หรือว่ามีขนาดประมาณสี่นิ้วขายอยู่ที่คู่ละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ส่วนวิธีการขายจะประกาศทางโซเชียลมีเดีย
แล้วก็จะมีลูกค้านี่มาซื้อถึงบ้านเลยนะ
ไม่ต้องมีหน้าร้านนะคะเพราะว่าหากจะเพาะเลี้ยง
เพื่อเอาพ่อพันธุ์และก็แม่พันธุ์ที่ดีต้องซื้อจากแหล่งที่ต่างกัน
เพื่อไม่ให้สายเลือดเดียวกันนั้นมาผสมกัน
นำไปเลี้ยงในบ่อซีเมนขนาดใหญ่อย่างน้อย หกถึงแปด เดือนนะคะ
ในเบาะต้องมีอุปกรณ์ให้กุ้งได้ไต่หรือว่าซ่อนตัว
ถึงจะโตได้ดีกุ้งเขาต้องมีการบริหารนะ
ตัวโตนี่น้ำหนักหนึ่งกิโลกรัม
จะมีประมาณเจ็ดตัวขายราคากิโลกรัมละ หนึ่งพัน บาท
นี่คือยังไม่ได้ประกอบอาหารนะเป็นตัวสดของเขาเลยนะ
ก็ราคาปลาไปละกิโลกรัมละ หนึ่งพัน บาท
ตามร้านอาหารต่างตอนนี้ยังมีความต้องการสูงนะคะ
ทำให้คนนี้สามารถสร้างรายได้เสริมเดือนละไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทค่ะ

เขาบอกว่ารสชาติเป็นยังไงนะเอามาทำยังไงนะ

เพราะว่าส่วนใหญ่อยู่อเมริกา
เพราะบ้านเรามีคนนิยมเอามาเลี้ยงกันนะครับ
ก็ทานได้ง่ายขึ้นเขาบอกเอาไปลวก

ทานกับเครื่องเคียงแบบฝรั่งก็เป็นบรรดามันฝรั่งบดมันฝรั่งทอด
นี่จะซ้ำเติมกันไปถึงไหน
ซ้ำเติมความหิวกันไปถึงไหนนะฮะ